ตามกันแบบเข้มข้นเลยนะครับสำหรับฟุตซอลสโมสรแชมป์เอเชียนะครับ
ใกล้เข้ามาแล้ววันที่สิบห้านี้นะครับ
ถ่ายสดทางไทยรัฐทีวีตลอดทั้งโทรเมนต์จนถึงรอบชิงชนะเลิศ
ถ้าเกิดว่าชนบุรีบูเวฟนั้นเล่นทุกนัดนะครับ
ยาวถึงรอบชิงเจ็ดนัดเราถ่ายทุกนัดเลยนะครับ
ส่วนช่วงนี้ไปดูความพร้อมกันหน่อย ของชลบุรีบลูเวฟนะครับ ครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งเดียวตัวแทนจากไทยในการแข่งขันรายการนี้ครับ
การซ้อมนะครับก็เข้มข้นนะครับมีการฝึกซ้อมกันที่สนาม
นะครับซึ่งชมบุรีบลูเวฟภายใต้การคุมทีมของโค้ชหมี
รักพลสายเนธงามพร้อมด้วยสุภวุฒิเถื่อนกลาง

การซ้อมเนี่ยก็จะมีการเน้นให้นักเตะนั้นคุ้นเคยกับพื้นสนามให้มากที่สุด

ทีมจากออสเตรเลียว่ามั่นใจแน่นอนในการเก็บสามแต้มแต่จะไม่ประมาทครับ ผมคิดว่าออสเตรเลีย
ก็เป็นทีมที่แข็งแรง แต่ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่ครับ แต่เราก็ต้องต้องไม่ประมาทครับ เพราะว่าเป็นเกมแรกของเรา แล้วก็เป็นเกมแรกของ ทีม ต่างๆด้วยครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะเกมแรกๆเราจะเล่นกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ก็สำหรับโปรแกรม
ในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็คือในวันศุกร์วันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ
แข่งขันกันที่สนามฟุตซอลบางกอกอารีน่าในเวลา ยี่สิบนาฬิกา
ย้ำกันนะครับไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันด้วยครับ